หลังจากที่ไปเจอศพดาบตำรวจที่เสียชีวิตปริศนาอยู่ที่ระยองนะคะ
หลายคนก็มองว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมอำพราง
เพราะว่าไล่ตรวจจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย
เห็นว่าผู้ตายมีการชกต่อยกับผู้ชายคนนึงด้วย
เพียงแต่ว่าตอนที่เกิดเหตุคือมันมืด
มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะคะว่ารถทะเบียนอะไร
คนที่มาชกต่อยกันหรือว่าคู่กรณีหน้าตาเป็นแบบไหน
ผู้ตายก็คือดาบตำรวจสมพงศ์ชำนาญสินนะคะ
เป็นตำรวจสพสำนักทองที่จังหวัดระยองนี่แหละ
ฆาตกรรมอำพรางแล้วก็เอาศพมาทิ้งที่ถนนสุขุมวิทย์
ก่อนถึงทางแยกวัดคลองทุเรียน
สภาพศพเนี่ยนะคะมีแผลชะกันที่กกหูขวา
มีบาดแผลถูกทุบตีทั่วลำตัวหลายแผล
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สี่มีนาคมแล้วค่ะ
ไปตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
ในภาพเนี่ยมองเห็นว่าผู้ตายเนี่ยชกต่ออยู่กับผู้ชายคนหนึ่งบนถนน
จนกระทั่งผู้ตายล้มฟุบไปกับพื้น
แล้วคนร้ายก็ขับรถยนต์หนีเข้าซอยวัดคลองทุเรียนหลบหนีไปนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าด้วยความที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนกลางคืน

กล้องก็เลยไม่สามารถจับได้ทั้งทะเบียนแล้วก็ใบหน้าที่ชัดเจนของคู่กรณีค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยพยายามไล่ตามกล้องวงจรปิด

แล้วก็ช่วงก่อนเกิดเหตุเพื่อจะไล่ล่าตัวคนร้ายด้วย
คุณผู้ชมดูวงสีแดงที่เราวงไว้ให้เนี่ยค่ะ
บอกว่าต้องตามรถตู้ทึบคันนี้

ไปตามหามาให้ได้ว่าเป็นรถทะเบียนอะไรและเป็นรถของใคร
เพราะดูจากกล้องวงจรปิดแล้วรถคันนี้มีการขับปาดหน้าไปปาดหน้ามา
กับรถยนต์ของผู้ตายแล้วก็มีรถต้องสงสัยอีกสามคันด้วย
ตอนนี้กำลังตรวจสอบข้อมูลของรถตู้ทึบนี้อยู่นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่ากล้องมันไม่ค่อยคุณภาพไม่ค่อยดีอะค่ะเอาจริงๆอะ มันก็เลยเห็นไม่ชัดว่าทะเบียนอะไรยี่ห้อไหนแบบไหนก็เห็นเป็นลางๆ แบบที่เราเห็น เนี่ยค่ะ เนี่ย มันมืด ไปหมดอะ
วันนี้นางสมจิตชำนาญศิลป์แม่ของผู้ตายแล้วก็ภรรยาแล้วก็ลูก
จะเดินทางไปรับศพดับตำรวจสมพงศ์จากโรงพยาบาลระยอง
นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนสำรานในตำบลวังว่า

ลูกชายไม่เคยทำร้ายใครเลย
ทำไมจะต้องมาฆ่าแกล้งกันด้วย
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ตอนนี้ตำรวจเริ่มที่จะเรียกรถตู้ทึบในพื้นที่มาตรวจสอบบ้างแล้วค่ะ